ต่อนะคะส่วนที่ประชุมคอรมอในวันนี้ค่ะ
ก็ปรากฏว่าวันนี้มีคำสั่งเร่งด่วนออกมานะคะ
ให้สื่อมวลชนออกจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
เป็นคำสั่งเร่งด่วนเลยนะคะเพราะว่ามีการทราบว่าผู้สื่อข่าว
หนึ่งรายติดโควิดค่ะรวมถึงมีการสั่งปิดสิบสี่วันด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะผู้สื่อข่าวบอกว่ามีมีผู้สื่อข่าวสำนักหนึ่งเนี่ยนะคะ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็มาทำงานที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาคุณนัทพงศ์
แล้วผู้สื่อข่าวรายนี้ก็ทำข่าวติดตามนายกรัฐมนตรี
พลเอกประวิทย์แล้วก็เดินทางไปรายงานการชุมนุมทางการเมือง

ก็เลยต้องรีบแยกย้ายเลยนะคะวันนี้รีบมีคำสั่งด่วนเลย

นางสาวนันทริยาทวีวง ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ก็ประกาศให้ออกนอกพื้นที่ทันทีทำความสะอาดทุกพื้นที่
แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะว่าจะกลับเข้ามา
ปฏิบัติงานในธรรมเนียบได้อีกเมื่อไหร่นะคะ
ส่วนผลการประชุมคอรมอค่ะก็มีมติเห็นชอบมาตรการภาษี
แล้วก็สามารถนำค่าใช้จ่ายมาลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่า

ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ
อันนี้ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ดำเนินการตามมาตรการของรัฐบาลด้วยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเห็นชอบสร้างแพ็คเกจดึงต่างชาติเปิดประเทศ
ก็จะให้วีซ่ายาวสิบปีนะคะ
อันนี้เป็นการดึงดูดชาวต่างชาติเข้ามาประเทศไทย
มีสี่กลุ่มก็คือกลุ่มมั่งคั่งสูงกลุ่มเกษียณอายุ
กลุ่มที่ต้องการทำงานในประเทศไทยแล้วก็กลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ
ก็คือจะดึงดูดกลุ่มที่มีศักยภาพสูงนะคะ
อันนี้เขาบอกว่าคาดว่าจะช่วยเพิ่มนะชาวต่างชาติที่พักในไทยเนี่ยหนึ่งล้านคน
แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่ง ล้านล้านบาท เพิ่มการลงทุนในประเทศ แปดแสนล้านบาทค่ะ
อันนี้ก็คือมาตรการนะคะส่วนเรื่องวัคซีนนะคะ
จะจัดสรรผ่านองค์กรนิติบุคคลต่างนะคะ
คาดว่าจะจัดส่งครั้งแรก แล้วก็ส่งมอบได้ในช่วงไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ทยอยส่งจนถึงไตรมาสที่สามค่ะ ครับ